ของน้องสายฟ้าเด็กชายอายุหกขวบ
ในพื้นที่สพแหลมงอบจังหวัดตราด
ทำไมซื้อหวยไม่ถูกอะเมื่อวานนี้ยังคุยกันอยู่เลยว่า
แม่เนี่ยน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้อง ครับ
ทั้งที่ว่าพ่อเลี้ยงออกมายอมรับสารภาพ
แต่มันมีประเด็นเพราะว่าแม่บอกว่า
เคยตีน้องก็จริงนะเคยตีน้องก็จริงใช้ไม้แขวนเสื้อที่เป็นไม้ตีจนหักเลย
แต่เคยตีนานแล้วอ้าวแล้วทำไมไม้แขวนเสื้อยังอยู่ในถังขยะ
สุดท้ายเมื่อวานค่ะคุณผู้ชมคดีพลิกซ้ำซ้อนมาก
แม่เปิดปากยอมรับสารภาพบอกว่าเป็นคนใช้ไม้แขวนเสื้อ
อันนั้นแหละที่เราเห็นเมื่อวานตีน้องตีน้องจนกระทั่งน้องตาย
แล้วเน้นตีที่หัวนะ แล้วเน้นตีที่หัวจุดตายเลยนะคะกลายเป็นว่า
พ่อเลี้ยงไม่ได้ทำแม่แท้ทำลูกตาย
นี่ค่ะเมื่อวานนี้บิ๊กโจ๊กนะคะพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน
ผู้ช่วยพบตรผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ท่านเดินทางมาแถลงปิดคดีนี้ด้วยตัวเองจบและคดีนี้จบแล้ว game over นะคะ ครับ
พลตำรวจโทสุรเชษนะคะท่านบอกว่าแม่แท้ของน้องสายฟ้าก็คือ
นารินรัฐเนี่ย ยอมรับสารภาพบอกว่า
เช้าของวันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมาตอนนั้นเนี่ย
นางนารินรัฐไปปลุกน้องสายฟ้าที่นอนอยู่ในรถเก๋ง
แต่พบว่าลูกชายไปอุจจาระในรถก็เลยเกิดความโมโห
แล้วไปลากใช้คำว่าลากลากลูกชายเข้าไปในห้องน้ำในตัวบ้าน
แล้วก็ใช้ไม้แขวนเสื้อที่ทำจากไม้อะ ตีไปที่หัวน้อง อืม
ตีไปที่หัวน้องตามร่างกายของลูกชายเนี่ยตีหลายต่อหลายครั้ง
ตีขนาดไหนคะตีแรงถึงขั้นไม้แขวนเสื้อที่เป็นไม้มันหักอะ
ดีนี่ไม่ได้มีอาการผิดปกติอะไร
แล้วลูกชายกลับมามานอนที่ในรถเก๋งตอนประมาณสามทุ่ม

จนกระทั่งเช้าวันที่สองมกราคมเก้าโมงเช้า
ไปพบว่าลูกชายเสียชีวิตแล้วอยู่ในรถ

สาเหตุที่ไม่แจ้งตำรวจนลินรัฐบอกว่าเพราะกลัวความผิด
เกรงว่าจะไม่มีใครดูแลลูกสาววัยสิบเอ็ดเดือน
ที่ไปมีกับนายปัญญาที่เป็นพ่อเลี้ยงของน้องสายฟ้าน่ะ
นี่ค่ะนายปัญญาก็เลยยอมรับผิดแทนนางนารินรัฐ
เพื่อที่จะเอาตัวเองเข้าคุกแล้วให้นารินรัฐอยู่ข้างนอก
เพื่อที่จะเลี้ยงลูกต่อ เลี้ยงลูกของตัวเอง
แต่คิดผิดนะคิดผิดเพราะว่าสุดท้ายแล้วกลายเป็นว่า
เจ้าตัวนั่นแหละยอมเปิดปากยอมรับสารภาพนะคะ
คุณผู้ชมทีนี้มันมีอีกหนึ่งประเด็นค่ะ
ประเด็นที่ว่าอ้าวมีคนไปบอกว่า
จริงแล้วครอบครัวนี้ก็คือพ่อเลี้ยงกับแม่แท้เนี่ย
ให้น้องนอนอยู่ในรถนานเป็นปีแล้วอ้างว่าน้องโดนศัยศาสตร์

เรื่องนี้นายปัญญายอมรับว่ากุเรื่องขึ้นมา
กุเรื่องทำไมอะทำไปเพื่ออะไรลอง
ฟังดูนะคะดิฉันว่าเหตุผลมันไม่ค่อยสามัคคีกัน
ปัญญาบอกว่าที่ให้นอนในรถแล้วบอกว่าโดนคุณสัยเนี่ยกุเรื่องขึ้นมา
เพราะรักน้องเพราะรักน้องสายฟ้าเหมือนลูกแท้
กลัวว่าถ้าเกิดว่าปล่อยให้น้องเนี่ยนอนอยู่ในบ้านเดี๋ยวจะถูก
แม่แท้ก็คือนางนารินรัฐทุบตี
ก็เลยต้องพาน้องมานอนในรถนอนแบบนี้ทุกคืนเลยนะคะ
นายปัญญาเองพยายามรักษาอาการบาดเจ็บให้น้องสายฟ้า
ด้วยวิธีตามหลักศาสนาอิสลามแต่ว่าน้องก็ไม่หายนะคะ

ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็พยายามจะพูดคุยกับแม่แท้ของน้องสายฟ้าก็คือนางนารินรัฐ
นารินรัฐบอกว่าเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ขณะก่อเหตุไม่สามารถควบคุมสติได้
ใครที่ค่อยไม่ค่อยมีสตินะคะดูข่าวนี้ไว้คุมสติตัวเองไม่ได้
ขณะก่อเหตุไม่สามารถคุมสติตัวเองได้
แต่ทุกครั้งที่ลงมือตีลูกรู้สึกเจ็บปวด
รู้สึกเจ็บปวดแต่ว่าตีลูกตายค่ะ

นะคะ เราก็รู้สึกเสียใจเนาะที่แบบพลั้งมือทำลูกไปใช่ไหมคะ คุณแม่ปกติแล้วคุณแม่แบบตีน้องแบบอย่างนี้บ่อยไหมอะคะ ไม่บ่อยค่ะก็คือ แต่เหมือนพอเราโมโหเราก็
เราก็ห้ามตัวเองไม่ได้ใช่ไหมคะแม่ ถูกต้อง น้องดื้อไหมครับ
ถ้าดื้อในในความเป็นผู้ชายเขาก็มีของเขาอยู่แล้วอะไรอย่างนี้แต่ว่าคือตัวเราเองมากกว่าที่เรา ไม่มีเหตุผลแล้วบวกกับอารมณ์ของเรา เราก็รู้สึกเสียใจเนาะ ค่ะ

ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล
แล้วสุดท้ายไปตีลูกตัวเองตาย
ใช่ครับนะฮะฟังแล้วก็ย้อนแย้ง
ปากก็บอกว่ารักบอกว่าเสียใจแต่ทำลูกไปแล้ว

จนน้องเขาเดินได้แบบกระเพกกระเพกสุดท้าย
ก็ไปตีเขาจนมีอาการสมองทำให้เสียชีวิต

แล้วที่ทำให้คนฟังขัดแย้ง
จิตใจประชาชนชาวบ้านเขาก็ไม่สบายใจ
เพราะอะไรฆ่าลูกตายขนาดนี้
ทำไมตำรวจเอาตัวแม่กับพ่อเลี้ยงกลับไปส่งที่บ้าน
หลังพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาไป

และสารพิจารณาแล้วเห็นว่าสองคนนี้ไม่มีพฤติกรรม

ก็เลยอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
ชาวบ้านงงเฮ้ยเขาฆ่าลูกเขาตาย
ทำไมถึงปล่อยตัวชั่วคราวออกมาได้
คนในโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์ว่าคดีโหดอย่างนี้ให้ประกันได้ยังไง
แล้วถามคำหนึ่งใครเป็นคนประกันสองคนนี้ออกมา
ตอบให้ได้ซะนะฮะแน่นอนนะฮะระหว่างที่ตำรวจเอาสองคนนี้กลับไปส่งที่บ้าน
ชาวบ้านรู้ข่าวไม่ยอมครับบุกไปถึงบ้าน
ขอดูหน้าอีกทีขอด่าหน่อยเถอะสาบแช่งกันไป
ทำไมทำลูกขนาดนี้ทำไมฆ่าลูกทำไมตีลูก
ต้องการจะไปลุมประชาธรรมนะฮะ ไปดูจังหวะนี้หน่อยครับ
เป็นความแค้นของชาวบ้านชาวบ้านในพื้นที่เขารู้เขาเห็นมากกว่าที่เรารู้ที่เราเห็น
คุณผู้ชมชาวบ้านก็เลยโกรธแค้นกับสองคนนี้ที่ทำกับเด็กอย่างนั้น
สุดท้ายสองคนนี้อยู่ในบ้านไม่ได้ครับตำรวจต้องนำสองคนนี้ขึ้นรถกลับไปที่โรงพัก
เพราะเกรงว่าอยู่ต่อไปไม่ได้แน่ อาจจะน่วมแน่ๆนะฮะสุดท้ายเดี๋ยวจะพิจารณาก่อนเออ
จะให้พักที่ไหนดีจะประสานไปหาญาติให้เขาเอาตัวไปดีไหม
ก็เอาออกไปก่อนนะฮะจากพื้นที่เพราะว่าเดี๋ยวจะอยู่ไม่ได้
ส่วนพ่อเลี้ยงเองตำรวจต้องสอบสวนอีกทีนึงเพราะอย่างที่บอกไปตอนแรกบอกว่าเขาเป็นคนทำ
กับคำให้การเอาเมียเป็นคนทำเดี๋ยวต้องสอบสวนใหม่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยยังไง
เพราะล่าสุดฝ่ายแม่เองก็บอกว่าแม่เป็นคนตีลูกจนตาย
เดี๋ยวตำรวจต้องสอบสวนฝ่ายพ่อเลี้ยงใหม่แต่ตอนนี้แม่เองเอาออกนอกพื้นที่ไปก่อน
ยังไม่รู้ว่าตอนนี้ให้ไปพักอยู่ที่ไหนเพื่อความปลอดภัย
แต่ว่าเบื้องต้นมีรายงานมานะคะว่าสำหรับคดีนี้มีผู้ต้องหาสองคน
ก็คือทั้งพ่อเลี้ยงแล้วก็แม่แท้ถูกแจ้งข้อหาคือ
ร่วมกันกระทำการโดยให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิต

คำว่าผู้อื่นนี่คือลูกแท้ของตัวเองนะ